เริ่มกันที่เรื่องน่ายินดีดีกว่าของครอบครัวศรีระฉายาค่ะ
คุณอีฟพุทธธิดาค่ะก็ได้โพสต์รูปเอาไว้นะคะสามรูปด้วยกัน
โพสต์ว่าอาต้อยเศรษฐานั้นกลับบ้านแล้วค่ะ
ดีใจมากเพราะว่าได้ตามข่าวตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่นะคะหลายคนที่ตามข่าวก็จะทราบดีนะคะว่าอาต้อยเศรษฐาค่ะ
ก็มีอาการแพ้คีโมแล้วก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นภาพที่คุณอีฟพุทธิดาเนี่ยนะ
ได้โพสต์ภาพเป็นคุณพ่อแล้วก็ลูกชายของคุณอีฟ

เออนะคะอาต้อยเนี่ยก็ดูนะดูจากรูปนะสีหน้าสีตาอุ้ยสดใสยิ้มแย้มคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่เข้าโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
คุณอีฟเนี่ยยังได้เขียนข้อความไว้อีกด้วยนะคะว่าได้กลับบ้านกันแล้วจ้า
ทั้งตาทั้งหลานเลยหลานเนี่ยหายแล้วนะคุณตาก็ดีขึ้นแล้ว
ได้ยาเม็ดยัดเข้าไปอีกนี่เขาบอกอย่างนี้ทานข้าวได้เยอะเลย
มาให้แล้วก็ยิ้มกว้างแล้วค่ะเท่านั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
ชาวเน็ตโอ้เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยค่ะ
พร้อมกับบอกว่าขอให้แข็งแรงทั้งคุณตาทั้งคุณหลานเลย
โดยบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้สอบถามไปที่คุณอีฟนะคะ
บอกว่าอาการคุณพ่อดีขึ้นแล้ว
แต่ว่ายังต้องไปปรึกษาคุณหมอเรื่องการให้คีโมอยู่นะคะ
คาดว่าจะต้องให้นะคะคีโมอีกครั้งก็เดือนหน้านะจ๊ะ
คุณพ่อดีใจมากเลยที่ได้กลับบ้านนะ
ส่วนลูกชายน้องมีบุญค่ะ

ติดเชื้อแบคทีเรียในลำไส้นะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ส่งมาให้
พูดถึงเรื่องติดเชื้อในแบคทีเรียในลำไส้ในเด็กทุกคน

ไปกินอะไรที่มันแบบแสลงท้องอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะของครอบครัวศิลาฉายาแล้วก็คนในวงการบันเทิงด้วย